คุณผู้ชมครับทุกครั้งที่มีวิกฤตเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นคือน้ำใจของคนไทยด้วยกัน
ที่ออกมาหยิบยื่นใครพอมีก็ให้ใครมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย
คนที่ขาดรายได้จากผลกระทบของโควิดเอ่ย
เรื่องของคนตกงานเอ่ยแล้วก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอ่ย
เขาทำโจ๊กให้ทานฟรีไปเลย

ฟรีไปเลยเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนผลกระทบเท่ากัน

ไปต่อแถวกันรับโจ๊กฟรีครับ
ของคุณคมกริจพรมดีอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ
อยู่ที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
คุณคมกริจเขาบอกว่าปกติเนี่ยเป็นคนชอบทำจิตอาสาอยู่แล้ว
ทำความดีตอบแทนบ้านเกิดตัวเองนะฮะ
แล้วก็ช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อยากจะ
จัดกิจกรรมให้คนกินฟรีแบบทั้งวันเลยนะ
แล้วก็ชวนเพื่อนมาเป็นนักดนตรีเพื่อชีวิต
เล่นดนตรีขับกล่อมลูกค้าด้วย

ก็เลยงดเล่นดนตรีไม่อยากให้คนไปรวมกลุ่มกันเดี๋ยวเสี่ยง
แต่ยังคงจัดกิจกรรมเปิดให้คนมากินโจ๊กฟรีหนึ่งวันเต็มเลย
เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าไปเพราะว่า
อุดหนุนผมมาทั้งปีผมก็อยากคืนให้เขาบ้าง
แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยกันยำทุกยากแบบนี้
กับเรื่องของผลกระทบโควิดสิบเก้าทุกคนก็ตกงาน
รายได้หดหายกันไปเอามากินฟรีซะกันนะฮะ
ลูกค้าที่มากินฟรีของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำก็บอกว่า
โอ้โหโจ๊กของคุณคมกริจนะร้านจอจอร์ดนี่นะ
อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัย ขายถูกด้วย
ชามตั้งแต่สิบบาทเอาพิเศษหน่อยก็ยี่สิบสามสิบนู่นนะฮะ
ถูกสุดสิบบาทกินได้เลยเอาตามสั่งเลย
ใครมีเงินน้อยก็บอกนะใครไม่มีเงินก็บอกเจ้าของร้านให้กินฟรีอยู่แล้ว
จนเขาได้ฉายาว่าร้านโจ๊กนักบุญนะครับ
อันนี้ก็ขอชื่นชมและขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะ
เช่นเดียวกันกับร้านข้าวกล่องร้านหนึ่งครับ
อยู่ที่ตลาดนัดเดอลิชเรียบครองสาม
ปากซอยสะอาดตำบลบึงยี่โถที่ปฐุมธานีนะฮะ
เขาเอาเรื่องราวไปโพสต์เอาไว้ในกลุ่มคนปฐุมธานี
ชื่นชมคุณลุงคุณป้าเจ้าของร้านขายข้าวกล่องร้านนี้เหลือเกิน
เพราะว่านอกจากจะขายถูกแล้วกล่องหนึ่งยี่สิบบาททุกเมนู
ถ้าเพิ่มไข่ก็ห้าบาทเป็นยี่สิบห้าบาทนะฮะ

กะเพราหมูกระเพราไก่ข้าวผัดผัดซีอิ๊วผัดมักกะโรนีผัดหมี่นะฮะ
คุณลุงคุณป้าเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาวางกล่องหน้ากากอนามัยไว้ข้างด้วย

นี่ใครไม่มีเอาไปเลยค่ะนะฮะ
คุณผู้ชมหวังว่าหน้ากากจะไม่ขึ้นราคานะครับ
พอโพสต์นี้เผยแพร่ไปชาวเน็ตโอ้โหชื่นชมคุณลุงคุณป้ากันยกใหญ่เลย
หน้ากากมันก็แพงขึ้นแต่ร้านนี้กลับมาแจกฟรี
ชาวเน็ตหลายคนถามพิกัดร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปอุดหนุน
รวมถึงหลายคนคอนเฟิร์มว่าอร่อยและถูกมากย้ำนิดนึงนะฮะ
ปากซอยสะอาดตำบลบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
อุดหนุนคุณลุงคุณป้าได้นะครับ